คุณผู้ชมติดตามข่าวกันต่อนะฮะแน่นอนใกล้วันหวยออกแบบนี้
เรามีเรื่องแปลกมาฝากเช่นเคย ใช่จะพาไปดูบ้านที่มีงู

เออไม่ต้องดื้อดื้อดื้อดื้อดื้อดื้อดื้อไม่ต้องนะ เดี๋ยวไปดูบ้านหลังนี้กันค่ะ ไม่ต้อง
เลขที่เท่าไหร่สามสิบห้าทับหนึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะคะ
คือจะพาไปดูงูจงอางยักษ์คุณผู้ชม
ตัวเนี่ยมันยาวตั้งหกเมตรอะค่ะ
แล้วก็ใช่แผ่แม่เบี้ยด้วยนะคุณ
แล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อว่านี่คือพญางู
แล้วไม่ใช่พญางูธรรมดาเป็นพญางูทวด
นี่ค่ะเห็นไหมตัวเป้งยาวมากเลย
เป็นงูจงอางขนาดใหญ่หรือว่างูบองหลา
มันเลื้อยเข้ามาขดตัวอยู่ในบ้านของ
นางสาวสุนันทาด้วงเกลี้ยงอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
ซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่งที่หมู่สี่
บ้านพรุเตยตำบลกลาเสที่อำเภอศรีเก่าจังหวัดตรัง
แล้วก่อนหน้านี้เจ้าของบ้านเขาบอกว่า
เห็นงูตัวนี้มันเลื้อยเข้ามาในบ้าน
ไปยังมูลนิธิกุศลสถานตรังให้เข้ามาช่วยจับหน่อย
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะก่อนจะเจองูเนี่ยนะ
ฝ่าด่านชาวบ้านไปก่อนเป็นร้อยคนเลย

ต้องวางแผนหาช่องทางใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที
ถึงจะเอาเจ้างูจงอางตัวนี้ออกมาได้

นางสาวสุนันทาก็เล่าแบบตกออกตกใจนะ
บอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อน
เพื่อนแวะมาเที่ยวบ้านสี่ห้าคน
แล้วจู่เนี่ยพญาจงอางตัวใหญ่มาก
ก็ชูคอแผ่แม่เบี้ยสูงระดับเอวเห็นจะได้

แล้วตั้งแต่เกิดมา ยี่สิบสาม ปีเนี่ยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย
ก็เลยทำให้เธอแล้วก็เพื่อนที่ร่วมนั่งวงคุยกัน
กระเจิงละค่ะวงแตกค่ะหนีกันคนละทิศคนละทางเลย
แล้วงูเนี่ยค่อยเลื้อยเข้าไปซุกอยู่ในโซฟาที่อยู่ในบ้าน
ทีนี้ก็เลยต้องรีบโทรแจ้งตำรวจประสานกู้ภัยให้มาจับจนสำเร็จนะคะ
ทีนี้พอเอางูออกมาได้
ชาวบ้านก็ตกใจกับขนาดงูจงอาง

คุณผู้ชมนับดูสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนค่ะ
คอยจับมัดแล้ววัดขนาดความยาว

ยาวกว่าหกเมตรน้ำหนักสามสิบกิโลกรัม

เมื่อกี้บอกไปหลายตัวเลขเหลือเกินศูนย์ถึงเก้านี่จะครบอยู่แล้วมั้ง
ก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็นำพญางูจงอาง
ไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

ดูให้เป็นเรื่องเหตุการณ์เป็นเรื่องของงูเข้าบ้านแล้วกัน
เป็นเรื่องข่าว เป็นเรื่องข่าวแล้วกันนะฮะแล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเอานะฮะ